ให้คุณแม่มือใหม่คนนี้ค่ะคุณใหม่สุคนธวาคุณผู้ชมค่ะ

ผ่าคลอดลูกชายคนแรกน้องชินะค่ะ
เด็กชายสิปุลซึ่งชื่อเล่นนะชื่อชินะ
มาจากคาถาชินบัญชรค่ะมีความเก๋นะคะ
ชื่อจริงสิปุลแปลว่าผู้เป็นบุญแห่งสิริมงคลอันประเสริฐ

ส่วนน้ำหนักแรกคลอดค่ะ สองพันแปดร้อยหกสิบ กรัม
แข็งแรงปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
เป็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแบบนี้
บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ

แล้วคือเราก็เห็นพัฒนาการตอนตั้งแต่น้องอยู่ในท้อง
ของพี่ใหม่จนตอนนี้คลอดออกมาแล้วยินดีด้วยนะคะ
กับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงหลังจากนี้ก็อาจจะวุ่นนิดนึงแหละนะ